ไปเริ่มต้นที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชาย
ทีมชาติไทยนะครับที่เตรียมลงแข่งขันฟุตบอล
อาเซียนคัพสองพันยี่สิบนัดที่สองนะครับที่จะพบกับ

ทีมชาติไทยเองก็ยังลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงฝึกซ้อมเพียงแค่ครั้ง

เน้นในเรื่องของลูกตั้งเตะเพิ่มเข้ามานะครับ
รวมทั้งการให้นักเตะทีมชาติไทยนั้น
ชมวิดีโอการเล่นของทางเมียนมาร์นะครับ
พร้อมย้ำทีมชาติไทยว่าห้ามประมาทเมียนมาโดยเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าเป็นว่าหลังจากได้ลองระบบแล้วก็แท็กติกแผนการเล่นต่างแล้ว

โดยทางมาโน่ให้ศึกษาเกี่ยวกับ
เกมลุกแล้วก็เกมรับของเมียนมาร์แล้ว
ฝากขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ
ซ้อมวันนี้ก็ให้ดูให้ดูมาแล้ว เรื่องทางเกมเกมเกมลุกของพม่า เราก็ มีการซ้อมในวันนี้ครับก็ก็ดูมาบ้างแล้วครับ แต่คิดว่าน่าจะมีอีกครับในวันพรุ่งนี้แล้วก่อนก่อนที่จะถึงเกมครับ ส่วนทางเจนพบโพคีนะครับ

บรรยากาศในทีมตอนนี้ค่อนข้างดีได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรุ่นพี่
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินธีราทรบุญมาทันแล้วก็ธีรสินแดงดา
นอกจากนั้นการแข่งขันในทีมชาติถือว่าเข้มข้นกว่าการแข่งขันในสโมสรนั่นเอง
เพราะว่ามีนักเตะระดับท็อปของสโมสรมาติดทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ส่วนการแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมชาติเจ้าตัวนั้นก็พร้อมสู้เต็มที่
แม้จะค่อนข้างยากก็ตามนะครับไปดูห้าสถิติที่ดีที่สุดนะครับ
ที่ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะตีมอลเลสเตย์ไปได้นะครับ
ส่งบอลคอสบอลมากที่สุดก็คือนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมนะครับ
ส่งบอลแปดสิบเจ็ดครั้งสำเร็จเจ็ดสิบสามครั้งนะครับ
คอสบอลสิบสองครั้งสำเร็จแปดครั้งนะครับ
ถือว่าแม่นยำอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่งบอลแม่นยำมากที่สุดนั้นก็คือมานูเอลทอมเบียนะครับ
ครั้งสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สกัดสำเร็จมากสุดนั่นก็คือสุปโชคสารชาติ
เข้าสกัด สิบแปด ครั้งสำเร็จ สิบ ครั้งนะครับ
เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากที่สุดมีสองคนด้วยกันนะครับ
ก็คือปฐมพลกับสุประโชค
สุประโชคนั้นเลี้ยงผ่านสองครั้งจากการเลี้ยงหกครั้งนะครับ
ส่วนปฐมพลเลี้ยงผ่านสองครั้งจากการเลี้ยงห้าครั้งนะครับ
ส่วนการดวนลูกกลางอากาศคนที่ชนะมากที่สุดนะครับ

ดวนลูกกลางอากาศห้าครั้งจากการขึ้นหม่งห้าครั้ง
คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ
ส่วนทางด้านโจนทานเข็มดีที่โพสต์ภาพตัวเอง
อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเมื่อวานนี้
ก็ทางทีมชาติไทยนั้นก็ออกมาเปิดเผยสาเหตุแล้วนะครับ
ว่ามาจากปัญหาที่เจ้าตัวนั้นรู้สึกปวดท้อง
ร่วมกับอาการท้องผูกตั้งแต่เดินทางมาถึงสิงคโปร์

ทางทีมแพทย์สงสัยว่าจะเป็นอาการเริ่มต้น
ของโรคกระเพาะอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับ
จึงให้ยารักษาแต่เนื่องจากความเข้มข้นในการฝึกซ้อม
รวมทั้งอาหารสไตล์เอเชียนะครับ
ทำให้เกิดอาการมากขึ้นระหว่างการซ้อมเมื่อวานนี้นั่นเองจน